บอกไปฉันไปสมุยกับโตโน่มานะคะ
แน่นอนสวยแบบนี้ไปเก็บขยะค่ะ

เป็นการเขาเรียกอะไรวิ่งมาราทอนอนุรักษ์โลก

ไปร่วมงานวิ่งสมุยฮับมาราทอน สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
บอกเลยฟิตมากโตโน่ตื่นตี

เพื่อสุขภาพแล้วก็ลนรงค์กิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปแบบใหม่แบบสับค่ะ

ก็เก็บขยะไปด้วยคว้าถุงดำมาค่ะ
นี่ใจหล่อมากค่ะ

เก็บตามหาดเก็บมันเกลี้ยงเลย
คุณผู้ชมตั้งแต่ตีห้าจนฟ้าสางอะค่ะ

โตโน่ใจหล่อมากชื่นชมสุดค่ะ

จริง ๆ ผมรักเกาะสมุยมากต้องพูดเสียงโตโน่ด้วยไหม เฮ้ยรัก ค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะเคยร่วมกิจกรรมโครงการ
ว่ายน้ำข้ามเกาะสมุยเพื่อหาเงินช่วยเหลือสัตว์ทะเลแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ
ส่วนโปรเจคที่โตโน่เพิ่งว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงค่ะ
เพื่อระดมเงินบริจาคนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับพี่น้องริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งชาวไทยแล้วก็สปปลาวค่ะ ล่าสุดค่ะ ค่ะ

ได้อุปกรณ์นะคะทั้งหมดทั้งมวลมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยล้านบาท

แล้วก็มีการแบบว่าคนเอาของมาให้เพิ่มอีกเป็นร้อยล้าน
ก็เตรียมส่งมอบนะคะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับโรงพยาบาลต่างสัปดาห์หน้าแล้วล่ะค่ะ

ต้องขอบคุณมากเลยทั้งหมดนะมันแปดสิบกว่าล้านแต่ว่า มูลค่าจริงๆมันเกือบร้อยล้านเลยนะฮะดีใจครับชื่นใจแทนทุกๆคนเลยนะครับทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวลาวชาวอีสานวันไหว้วันนั้นมันก็คง มันคงเป็นหนึ่งวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในในชีวิตของผมครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จากสิ่งที่ผมไหว้ข้ามโขงได้นะฮะแต่มันมาจาก ผมได้เห็น
แล้ว คือสอนเด็กๆก่อนแล้ว ก็มีการสอบด้วยนะคะคือแบบเขาเลยขี่จนคล่องแล้วก็เลยอยากสอนเด็กๆบ้าง ใช แล้วคุณผู้ชมนะคะเขาบอกเลยนะคะเป็นงานที่โตโน่ชื่นชอบมากเช่นเดียวกันค่ะ อืมอืม เล่นหนังแล้วต้องไป ฝึกจนคล่อง่ ไง ค่ะ
เป็นทุกอย่างให้คุณแล้วเก็บขยะก็ได้วิ่งก็ดีขี่มาก็เลิศ